คุณผู้ชมคะที่บุรีรำค่ะชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนว่า
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่เมากลางเอาปืนข่มขู่
จะยิงลูกบ้านจนญาติแบบต้องมาแย่งปืนจนปืนลั่นไปนัดหนึ่งดีนะ
ไม่มีคนเจ็บคนตายนะคะสุดท้ายเนี่ยพอถูกจับตัว
ขู่ฆ่าลูกบ้านอีกค่ะนี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิด
หน้าบ้านของผู้เสียหายผู้ใหญ่บ้านขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
ตะโกนโวยวายเรียกผู้หญิงคนนึง พยายามโทรศัพท์ไปหา
พอไม่เห็นใครออกมา ก็ขี่รถกลับออกไป
แต่ดูสิคะดูพฤติกรรมเขา
พอผู้ใหญ่บ้านสืบรู้ว่าลูกบ้านที่กำลังตามหากินข้าวอยู่ที่บ้านญาติ
บุกไปอลวาดค่ะ เอาปืนไปจี้ลูกบ้าน
แล้วญาติก็แย่งปืนไงมันชุนละมุน
จับผู้ใหญ่บ้านกดลงพื้นแล้วตำรวจก็มาระงับเหตุ
จับตัวผู้ใหญ่บ้านเอาไว้สองทุ่มครึ่งสิบเก้าตุลาคมค่ะ
เราตามเรื่องนี้ให้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านก็ชี้จุดที่ญาติบอกว่าเนี่ยตรงนี้เลยช่วยกันจับตัวผู้ใหญ่บ้านกดลงพื้น

ทีมข่าวไปคุยกับนางจงนามสมมุติอายุห้าสิบปีเป็นผู้เสียหาย
เธอบอกว่าเธอเองนี่แหละคือคนที่ผู้ใหญ่บ้านตะโกนตามหาเพราะเคยมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้าน
แต่ไกลเกลี่ยกันไปแล้วนะทำไมอะทำไมทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมจบเธออยากให้มันจบเธอพยายามจะคุยจะเจรจาจะไกลเกลี่ย
แล้ววันที่เกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านคือเมาค่ะ บุกเข้าไปตะโกนเรียกเธอแต่แบบขึ้นอีอะ เรียกเธอแบบอยู่ไหนให้ออกมาอะไรแบบเนี้ย
หลานชายไปบอกว่าให้ใจเย็นๆแต่ผู้ใหญ่บ้าน ชักปืนมาจี้ที่อกญาติเห็นท่าไม่ดีเลยแย่งปืนกันมันก็ชุลมุนนะคะปืนลั่นนัดหนึ่งด้วยแต่เคราะห์ดีกระสุนไม่โดนใคร
ตำรวจก็มาช่วยระงับเหตุแต่ฝั่งผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านเองนั่นแหละมาระงับเหตุลูกบ้านร้องเรียนบ้านนี้ดื่มเหล้าเมาเสียงดังอ้าวกลายเป็นงั้นไปได้
เขาก็เห็นว่าปืนหันมาแล้วเขาก็เลยกลัวจะยิงฉันจะโดนยิงอะฉันเขาก็เลยก้าวขามาจะมาใส่เขาอีกเขาก็เลยเอาปืนออกไปจี้สองคนนั้นนะ ว่ามึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามานะ ก็เลยหลานอีกคนหนึ่งอยู่ตรงข้างขวามือเขาน่ะก็เลยได้โอกาสเลยล็อกมือเขาขึ้นอย่างงี้ก็สู้กันอยู่อย่างเงี้ย อืมค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะลูกสาวผู้เสียหายเดินทางมาจากกรุงเทพมาเฝ้าแม่ที่บุรีรัมย์เลยอะค่ะเพราะว่ากลัวจะถูกรุกรานซ้ำอีกนะคะ เพราะว่าหลังเกิด

ก็เลยกังวลกลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะ
ผู้ใหญ่บ้านเคยขู่ถึงขั้นจะฆ่าให้ตายด้วยค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็น
คนใหญ่คนโตเขาสามารถแบบ
ให้คนมาเคลียร์ให้อะไรได้เพราะเขา

โดนจับกุมตัวใช่ไหม

เพราะว่าหนูตอนที่จับกลุ่มเข้าไปตำรวจมา

มูลเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีของ

ผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะก็อยากจะได้ข้อ

เติม เราก็พยายามที่จะเรียก
ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้มีเสียง
ตอบรับอะไรประตูที่ทำการ
ผู้ใหญ่บ้านก็ปิดล็อกโทรศัพท์
ไปก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้ก็

จะมีโทษทางวินัยแล้วก็มีโทษทางอาญาด้วย